เมื่อวานเป็นวันสำคัญนะวันสำคัญ

ใช่เพราะว่าเขาใกล้จะศูนย์พันธุ์

ใช่ต้องช่วยกันอนุรักษ์ไว้นะครับแล้วก็ต่อต้าน

นี่คือจุดประสงค์สำคัญของวันแร็ดโลกนะฮะ

แล้วก็ได้ร่วมกันอนุรักษ์แร็ดทั้งห้าสายพันธุ
ที่แต่ละสายพันธุ์ใกล้จะศูนย์พันธุ์และแร็ดดำแร็ดขาวแร็ดชวา
แร็ดอินเดียแล้วก็สู้หรือว่าแร็ดสุมาตรานะครับ
เมื่อวานในบ้านเราก็จัดกิจกรรมกันเต็มไปหมดเลย

อาบน้ำให้กับเจ้าแร็ดขาวในครั้งนี้สร้างความสนใจเป็นอย่างมาก
คุณแร็ดขาวเป็นแร็ดที่ใหญ่ที่สุด
แล้วก็พบในทวีปแอฟริกาใต้นะ

แต่ถ้าเกิดว่าเราไปเห็นของจริงเนี่ยโอ้แม่เจ้า
เทียบกับคนเนี่ยดูสิคนดูแลตัวเล็กไปเลย
น้ำหนักเขาระดับตันนะคะระดับตันนะคะ

อยู่ที่สวนสัตว์นครราชศรีมา
เมื่อวานนี้กิจกรรมอาบน้ำแร็ดได้รับความสนใจ
จากสาวสวยแล้วก็น้องหนูเด็กกันนะฮะ
ซึ่งเป็นหนึ่งในกิจกรรมเนื่องในวันอนุรักษ์แร็ดโลกนะครับตรง
ทั้งเป็นการเปิดตัวแร็ดขาวสมาชิกใหม่ของสวนสัตว์แห่งนี้ด้วย ทั้งยังมีการจัดเลี้ยงบุฟเฟ่ให้กับแรดขาวอีกด้วยนะครับ
โดยมีทั้งข้าวโพดแครอทฟักทองและก็ย่าสด
อกจากนี้ยังมีสองสาวนักแสดง
เมื่อกี้เราเห็นแล้วจากละครเรื่องอังกร

แล้วก็ณมนต์พัชรวลัยมาร่วมกิจกรรมกับเด็กด้วย
แรดเขาเชื่องนะคุณนะ แล้วให้จับขาให้อะไรเนี่ยนะนะครับปัจจุบันแรดจัดเป็นสัตว์ป่าสงวน โอ้ยืนนิ่งเลยอะ
หนึ่งในสิบห้าชนิดของประเทศไทยด้วยนะครับ
ขณะนี้ประชากรแร็ดทั่วโลกมีเหลือน้อยจนใกล้ศูนย์พันแล้วนะคุณ
อย่างแร็ดชาวาที่ผมบอกไปเป็นหนึ่งในห้าแร็ดเนี่ยนะฮะ

แรดอินเดียเหลือ สามพัน ตัว แรดดำเนี่ยนะครับเหลือ ห้าพัน ตัว และแรดขาวเหลือ สองหมื่น ตัวนะครับ
ดำเป็นแร็ดที่มีขนาดใหญ่ลองลงมาจากแร็ดขาวนะ
อินเดียพบในเอเชียใต้มีนอเดียวถ้าจะสังเกตแรดอินเดียเขามีนอเดียว
ส่วนแร็ดชวานะครับก็พบในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้
หายากที่สุดในโลกสำหรับแรดชวา แล้วก็แรดสุมาตราก็เป็นอีกหนึ่งสายพันธุ์นะครับ
ไปดูที่สวนสัตว์เชียงใหม่กันบ้าง
จัดกิจกรรมเนื่องในวันอนุรักษ์แร็ดโลกเหมือนกัน

ตัวใหญ่เขาเคลื่อนตัวได้ช้า
ทำไมตัวดำมันอย่างนี้ ลูกฮะนะครับ
ก็จัดกระเช้าผักและผลไม้นานาชนิดรวมถึงย่าสดให้เป็นของขวัญแก่เจ้ากาลิ

ซึ่งปัจจุบันเขาอายุเท่าไหร่รู้ไหมคุณ

แล้วก็ถือเป็นแร็ดอินเดียตัวเดียวในไทยนะฮะแล้วก็ยังเป็นม่ายอยู่ด้วยนะครับ
เนื่องจากแร็ดอินเดียเพศผู้ที่ชื่อเจ้านาดีเนี่ย
ตายจากเขาไปแล้วเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า นะครับ
ด้านของผู้มนวยการสวนสัตว์เชียงใหม่นายวุฒิชัยม่วงมันบอกว่า
การจัดกิจกรรมในครั้งนี้ก็เพื่อกระตุ้นให้ประชาชน
ระหนักถึงการลดลงของจำนวนประชากรแร็ด
เลือดอุ่นขนาดใหญ่อันดับสองของโลก
ซึ่งขณะนี้ตกอยู่ในสถานการณ์ใกล้ศูนย์พันธุ์แล้วคุณ

คุณมีการลอบฆ่าแร็ดในแอฟริกาใต้ เก้าพัน กว่าตัว

กว่าตัวแล้วเพิ่มขึ้นเรื่อยนะเพื่อจะเอานอเขาเนี่ยนะครับ
การที่จะเอานอเขานี่คือต้องฆ่าเขาอย่างเดียวเท่านั้น
ใช่นะฮะเราช่วยกันดูแลหน่อยเมื่อวานนี้วันสำคัญนะครับ
วันอนุรักษ์แร็ดโลก ค่ะ ใช่ครับ